มามามามามา เฮ้ยนะนะ

หน้าเป็นพระเอก พระเอกมัน เออ

อย่างวิชาน้อยลูกธนบุรี อ่า
เองก็ชื่อรักแท้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน
เออ พระเจ้าตาร้องนิดนึง
กล่าวฝ่ายพระมุนีหรือสีสิน
บวชอยู่วัดเส้าลิ้นและเป็นพระสงฆ์
พูดถึงความรักชักละอา
เรื่องสิกงสิกาข้าก็สิฟง

เลิกจากครูตึงก็เพราะว่าอึ้งยง

ไอ้หนู ไอ้หลวงตาเข้าป่าแล้ว

เหนื่อยตีลังกาเมื่อกี้
เราเป็นผู้มีเป็นผู้ทรงศีลที่มีอิทธิฤทธิ

ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำหรือก็

อ้าว ไม่มีอิทธิฤทธิ์เลย
เคยลองแล้ว จมทั้งตัวเลย โอ้เหนื่อย

เต็งเต็งเต็งเต็งเต็งเต็งเต็งเต็งเต็งเต็ง

ถวายบังบังกะโลแล้วก็เล่นกับพีซี่

เดี๋ยวมาดูดิ เออ

จันทครบเดินทางมาหาพระเจ้าตา
เตงเตงเตง
เต้งเต้งเต้งเต้งเต้งเต้ง
เดี๋ยว พระเอกลำม้า
ไม่ต้องขี่ม้ามาทำไมอยู่กับพระเจ้าตาก

ไม่ก็ ไม่ใช่
ทำอะไร พระเอกเขาต้องแบบอ่อนน้อม อ๋อ

ข้าจันตะครบ จันทโคร

หลังจากมาเรียนวิชา
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
จะลาพระเจ้าตากลับสู่ห้องเช่า
กลับสู่ยันบ้านยันเมือง
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นลูกกษัตริย์

มานั่งเสมอได้ไงลงไป เออ โอ้โทษ จะ
ลากลับบ้านกลับเมือง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ นี่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เจ้าตา จันทโครบนั้นจะลาพระเจ้าตากลับสู่บ้านสู่เมือง เจ้าเรียน

จันตโครบคิดว่าข้านั้นเรียนวิชา
ให้เกียรติแต่หน้าอย่าให้เกียรติการลำเลย
จากพระเจ้าตาจนเรียบร้อยหมดทั้งสิ้นแล้วพระเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ

เอ้ย ที่เคยดูเขาให้พระอบไม่ใช่ พระ

จะกราบลาพระเจ้าตาไป
ให้แสนห่วงใยเสียเป็นนักหนา
ไปแล้วหลานจะไปรับ
ไปแล้วหลานก็กลับกลับมาหาตา

ถ้าได้มาหาเมียมาฝากตา

ทำมาพูดอย่างนี้ มึงรีบไปเอามา

เฮ้ ปะโท เราเป็นผู้ทรงศีลครับ
ไอ้บอกผู้จัดการรับเงินเลย พอกล่าวเสร็จเด็ด กราบลา หยิบอาชา พอลา

โอ้โหระนาด ปีอันนี้ ปีมอน ปี่พาทย์วงอะไรเนี่ย

เดินทางมาถึงกลางป่า
พระเจ้าตานี้ได้ให้ของวิเศษมา
แล้วบอกว่าให้กลับไปเปิดที่บ้านที่เมือง

คุยคนเดียวได้เป็นครึ่ง ค่อนวัน เลยอะ ของ เขาดี จะ ขัดคำสั่งพระเจ้า ตา
ตัดสินใจ รอก่อน ทิ้ง

มาแล้วมาแล้ว เรามีนามว่า

เขาพักเขานั่ง

ปากนิดจมูกหน่อย

ไร ข้าเป็นผู้หญิงที่สวยสุดในพระอบค่ะ

อย่างนี้เราจะต้องจุมพิษแม่นาง

เพื่อรวบรัดตัดความเอาแม่นางมาเป็นพระมเห
ได้เราแอบดูอยู่

รัวให้หน่อยจะ เต้งเต้งเต้งเต้งเต้งเต้ง วิ่งเด้
เดี๋ยวนะตกลงสรุปแล้ว

เออ เออมึง

คือผมไปเปิดวิกในท้ายซอย เออ

อ๋อเล่นปิดวิก วิ่งปิดวิก เล่นปิดวิก แล้วคนก็มาดูน้อย ฝนก็ตก เออ เออ เออมาซื้อหลังคา
ซื้ออะไรอะ ฝนเออฝนตกแล้วตกใส่หม้อข้าวไง

ก็อยากเล่นให้ดูเผื่อจะได้ตังค์กลับไปบ้างครับ เอา
ลิเกอะแล้วอาชีพเต้นกินรำกินเหมือนพวกเราน่าสงสารนะ

แต่ว่าในครั้งนี้ ที่เขาเดินทางมาเนี่ย เขาอาจจะ เอางี้

ไป เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นน่ะ

นี่คือผักกาดดองสามรส

กับข้าวต้ม ถูกข้าวต้ม

ใช่ไหมนะพี่ขายไม่แพง
นี่ดีกว่านี่เกี๊ยมชัยตานกพิราบ ถูก เออเอาไป เฮ้ย ถูกกว่านี้ อุ้ยงั้นเอาอันนี้ ของข้าเนี่ยน่าจะถูกกว่าเพราะนี่ก็คือผักกาดดองเค็มตรานกพิราบ
เช่นกัน อันนี้ราคาถูกสุด อันนี้

ที่ถูกกว่า อันนี้ถูกแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ถูกกว่า
อะไรอะ ฮะ เดี๋ยวก่อนเสด็จพี่ แล้วสรุปเอ่อผักกาดดองสามชนิดเนี้ย
อย่างไหนราคาถูกที่สุดพะยะค่ะ ฮะ แล้วตกลงผักกาดดองสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด กว่าจะรู้โจทย์ข้อแรกของคุณไอซ์คืออะไรเล่น
ทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บตัวเลยนะครับแกงป่วน
ของเราว่าแต่ว่าคุณไอซ์จะเจ็บตัวกับโจทย์ข้อนี้ด้วยหรือเปล่า
ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อครับ